เอาล่ะมาเจอกันอีกแล้วนะครับในเบรกสุดท้ายนี้
อย่าลืมนะไลน์มาพูดคุยกันได้

เพราะว่านี่เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราว
ที่ผมเกริ่นเอาไว้ในเบรกที่แล้วนะครับ

ชาวบ้านที่นั่นเขาขุดลอกวัชพืชอยู่ดี

แม่เจอเร็วไปหน่อยไหม

วันที่สิบ วันนี้วันที่สิบเองค่ะคุณ
อีกหกวันเองห้าวันเองไม่เร็วหรอก

บริเวณคลองชนประธานหมู่สองตะบนคำหยาดอำเภอโพทอง

ในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังใช้รถแบ็คโฮลเนี่ย
ขุดลอกวัชพืชในคลองชนประธาน
ก็ได้พบเห็นพระเนื้อสำริดขนาดใหญ่เลยนะ

วางนอนอยู่ในน้ำก็เลยเอาขึ้นมาแบบนี้แหละครับ
จุดที่เขาเจอก็คืออยู่ในน้ำริมคลองชนประธาน
เขาก็ใช้บุ้งกี่ตักวัชพืชโดยรอบออก
แล้วก็เห็นองค์พระชัดเจนเลยทีเดียว
แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮลก็ตากขึ้นมา
แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบหน่อย

เนื้อสำริดหน้าตักกว้างประมาณสักสิบแปดนิ้ว

ก็มีร่องรอยแตกหักที่บริเวณฐานพระ
และที่หัวไหล่ด้านซ้ายของพระพุทธรูปครับ

มาดูกันล่ะครับว่ามันเป็นอย่างไร
บางคนเขาก็ลงไปในบริเวณที่จุดที่พบพระด้วยนะ
เพื่อสำรวจหาพระพุทธรูปเพิ่มเติมว่า

แล้วก็มีส่วนที่ปลักผักพังด้วย
แบบนี้ก็เอาไปเก็บไว้ให้กับคุณตำรวจ

แล้วก็รอสักพักหนึ่ง

แต่ถ้าไม่มีมาแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เตรียมแล้วล่ะ

เอาไปวางเอาไว้ที่ตรงจุดไหนนะครับ

ถือว่าสภาพเกือบสมบูรณ์นะคะ
ด้านบนนี้ยังถือว่าดีอยู่เลยนะคะ